น้องปออนบทีซีเอ็มครับ
เวลาเขามีการมาเสิร์ฟน้ำเนี่ยมักจะเสิร์ฟเกินมาหนึ่งแก้วเสมอ
คือเสิร์ฟทุกที่ที่ไป
ไปเดินสายวิทยุไปกันสามคนครับ

สรุปแล้ววันนั้นทั้งหมดกี่ที่ที่เขาเห็นเป็นสี่แก้ว

ถามทุกที่เลยครับเขาบอกว่าเมื่อกี้เหมือนเห็นมาสี่คน มูไนท์วันอังคารสี่ทุ่มสิบนาที